เรื่องราวของการทำศัลยกรรมของเหล่าดารา

แต่ว่านุ่มที่ยังถูกจับตามองไม่เลิกเนี่ย
นั่นก็คือหนุ่มพุธพุทธิชัยนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
จนมีกระแสเขาเอาไปเปรียบเทียบออกมาว่า

ละไม้คล้ายกับดาราสาวคนดังก็คือ
คุณนุ่นเออ เหมือนขนาด ไหน ไปติดตามดูค่ะ อ๋อเหมือนเหมือน ค่ะ

ศัลยกรรมของเขาก็ถูกจับตามองอย่างหนัก
ล่าสุดมีการนำภาพของเจ้าตัว
หลังไปทำอะไรต่อมีอะไรบนใบหน้ามาใหม่
ว่าขณะนี้ใบหน้าหล่อแบบชายไทยของหนุ่มพุธ
ดูจะคล้ายกับนางเอกสาวชื่อดังนุ่นวรนุษย์ไปซะแล้ว

ยังมีการตั้งฉายาให้กับเจ้าตัวว่าวรพุทธอีกด้วย

ก็เดี๋ยวอนาคตก็คงเป็นนางเอกแล้วฮะ
สวยดีครับสวยแบบพี่นุ่นผมโอเคนะฮะ ครับผม
เห็นแล้วมันก็ยิ้มยิ้มดีแล้วก็ happy ดีครับ
เราก็สวย ไม่แพ้พี่นุ่นครับ

ดีเจพุทธบอกว่าเดี๋ยวอนาคตก็อาจจะได้เป็นนางเอกแล้วครับ

คือเป็นผู้ชายก็หล่อไงเป็นผู้หญิงก็สวยแล้วก็เหมือนนะ
ก็ดีเหมือนกันนะคุณจริงหลายคนก็อยากเป็นแบบนี้นะ
คือเกิดเป็นแบบถ้าฉันเป็นผู้หญิงฉันก็อยากสวยถ้าฉันเป็นผู้ชายฉันอยากหล่อ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าฉันดันเป็นผู้หญิงขึ้นมาแล้วฉันสวยนะฉันก็เอา

เออดิฉันก็แอบงงนิดนึงเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเป็นผู้ชายเอาไปอะไรดี
แต่สรุปว่าดีเจพุทธเนี่ยเขาก็ไม่ซีเรียสเรื่องนี้ใช่ไหม
แบบเรื่องของการทำศัลยกรรมเนี่ย